อะไรที่มันหอมหอม ผมว่า สาวๆน่าจะชอบ ว้างั้นไปดูกันเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของเครื่องหอมของคนโบราณ หอมหอม ชอบ ชอบของหอม อืม
โอ้โห ใช่ครับพอไปเผาแล้วก็กินได้เลยจะบ้าเหรอ ไม่ใช่ห่อหมกไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยดอกไม้หมกครับ เหมือนห่อหมกเหมือนกันนะคะ มันคืออะไรอะ
บางคนไม่รู้จัก บินไม่ได้มันเป็นของหอมเป็นเครื่องหอม กินได้ไหม
ว่าดอกไม้หมกอะดิฉันนึกถึงหน่อไม้หมกเลย ฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆดอกไม้หมกนะครับคนโบราณ
เขานำมาใช้ในประเพณีต่างในท้องถิ่นของชาวกุยชาวสวยนั่นแหละ
ในประเพณีที่ชื่อว่าลำอ้อบ้างสู่ขวัญข้าวบ้างบูชาเทวดาบ้างแล้วที่สำคัญ
มันมีไว้สำหรับทัดหูเป็นเครื่องหอมของผู้หญิง เวลาไป ทำบุญที่วัดเวลาเดินผ่านไง อ๋ อ
ใช่ เออชายหนุ่มจะได้เหลียว ถูกต้องมันเป็นเครื่องหอมเอาง่ายนะ
มันเหมือนกับสเปรย์น้ำหอมในยุคปัจจุบันนี่แหละอ่าใช คือสมัยก่อนไม่มีน้ำหอม ก็ใช้ดอก่ ไม้แทน
เออแล้วมันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกุยในชุมชนเขาจะทำกัน
อะไปดูวิธีนะเพื่อทางบ้านดูแล้วอุ้ยลองทำดู ไม่รู้เหมือนกันจะทำได้ไหมแต่เครื่องที่เอามาประกอบเนี่ยมันหายากอยู่ ใช่
ผมอาจจะออกสำเนียงเวอร์เกินไปเอาแบบเป็นสำเนียงไทยธรรมดา

แล้วก็มีดอกเห็นอ้ม
หรือเรียกว่าสาบแรงสาบกา

ก็เพลียที่ฟังไปเรื่อยก็อาจจะเพลียบ้าง
แต่เรื่องของเรื่องเขาเรียกว่าดอกต่องเพลียจริง

ขมิ้นชัน ว่านหอม อ่ารู้จัก เออ

เอาขมิ้นชันว่านหอม

แล้วคลุกเคล้าผสมกันกับดอกไม้ที่ตากจนแห้ง
แล้วโรยขมิ้นผงคลุกอีกที

ย่างไฟอ่อนพอสุกอย่าไปย่างจนไหม้ล่ะ
ให้มันกลิ่นออกคือถ้าไหม้มันจะเหม็นไหม้ไง
ใช่ไงแต่ความร้อนมันทำให้กลิ่นออกดีจริงครับ

พอเย็นปั๊บก็เอามามัดใส่ดอกแก้ว

กลายเป็นดอกไม้หมกหรือว่าเครื่องหอมของคนโบราณแล้ว

นี่เห็นไหมไม่ต้องเอามาทาเนื้อทาตัวนะ
แต่เรื่องของเรื่องมีพกติดตัวไว้
มันก็จะหอมติดตัวไปด้วย ถูกต้อง ตัวเรามีกลิ่นหอม
มันก็เป็นภูมิปัญญาของคนโบร่ำโบราณเหมือนกันเนาะ
แล้วเขาก็เอาไปใช้ในประกอบพิธีต่าง

ไม่มีน้ำหอมน้ำหอมก็ใช้วิธีการทำเครื่องหอมแบบนี้ติดตัวไว้
มันมีมาเป็นยุคตั้งแต่โบราณแล้วกับเรื่องของของหอม
ที่ทำให้ผู้ชายได้กลิ่นแล้วโหยหอมหอม
ใช่กลิ่นประจำตัวก็มีเหมือนกันนะดิฉันอะ เปรี้ยวๆ ถ้าถ้าเกิดว่าใส่ของหอมปนกับของเปรี้ยวมันจะเป็นไง เอาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันบางคนบอกว่าเออเธอ เป็นยังไง อันนั้นมันกลิ่นตัว
เป็นสาวเปรี้ยวเหรออย่างนี้ ใช่ก็เลยดีใจ สาวกินตัวเปรี้ยว